คุณผู้ชมเรามาต่อกันเรื่องของศาลเจ้าพ่อกาโม่กันหน่อย
โอ้โหตอนนี้ก็โด่งดังคอหวยก็ไปกันยกใหญ่

แต่ว่าเดือนที่แล้วเนี่ยคุณผู้ชมจำได้หรือเปล่า
มีคนเข้าไปรื้อออกโอ้โหชาวบ้านก็ไม่พอใจ
โอดครวนมาลื้อทำไมฉันเคารพที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มาก
ใช่คือเหมือนกับไปขอไปบนเอาไว้
เนี่ยก็เลยเป็นสารเจ้าพ่อแบงค์กาโม
ล่าสุดมีคนไปตั้งสารให้ด้วย
ตอนนั้นหายไปแล้วก็พยายามถามหลายหน่วยงานไง
ว่าใครเป็นคนรื้อหน่วยงานไหนมารื้อ

เพราะมาขอหวยแล้วถูกหวยกันเยอะ

เจ้ามือไม่พอใจที่ให้หวยแม่น
ว่าอย่างนั้นแต่ล่าสุดมีคนไปตั้งสารใหม่ให้
แล้วก็อย่างที่ทราบกันดีพรุ่งนี้วันหวยออก

นี่บรรดาคอหวยนักเสียงโชค
บูชาขอเลขขอหัวกันไป

ดูซิคุณสุดปรีดามหายศลงพื้นที่ไป
ไปดูบรรยากาศก่อนวันหวยออกกันหน่อยจะคึกคักแค่ไหน

ทีมข่าวเราไปถึงสักประมาณเที่ยงวันคุณผู้ชมอากาศกำลังร้อนเลยนะ
ไปเจอคุณวิเชนเชียงโคกรวดเป็นพ่อค้าขายเครื่องบูชา

คนที่จะมาขอหวยนะจะมาเยอะวันที่สิบสี่
คือเมื่อวานเยอะวันนี้เยอะกว่า
แล้วก็พรุ่งนี้ก่อนเที่ยงก็จะมาอีกทีหนึ่งนะครับ
ซึ่งเห็นวันนี้ก็ยังถือว่าไม่มากเท่าไหร่นะครับ
เพราะคนจะทยอยมาขอทั้งวัน
ตั้งแต่ตีสามตีสี่ไปถึงนู่นนะฮะดึกดื่นเที่ยงคืนก็มา
แม้สารนี้จะเป็นสารที่ถูกตั้งขึ้นมา
ใหม่ชั่วคราวแทนสารเดิมที่มีคนบรื้อไป
แต่ว่าบรรดานักเสี่ยงโชคก็ยังเชื่อว่า

เขาบอกว่าถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้ถูกลื้อสารไป

ยังคอยอำนวยอวยชัยให้กับบรรดาคอหวยกันอย่างสม่ำเสมอ

ตั้งแต่สารใหม่มีคนมาตั้งให้เนี่ย

คุณวิเชียนเขาบอกว่าก็เยอะพอสมควรนะ

ประเมินจากรายได้ที่ขายของบูชาเนี่ย

ในช่วงวันที่ สิบสี่ สิบห้า สิบหก คุณผู้ชมเชื่อไหม
รายได้เขาเฉลี่ยจะไม่ต่ำกว่าวันหนึ่งนะ
ก็แสดงว่าคนก็ไปบูชาเยอะนะฮะ
เมื่อวานวันที่สิบสี่ขายได้กว่า

เอาไปฟังเสียงพ่อค้าเขาหน่อยนะครับ ช่วงวันนี้วันที่สิบห้าก็จะเยอะครับเยอะพิเศษผมก็จะขายไปถึงวันที่ ตีประมาณตีสามตีสี่ ก็ทุกวัน ทุกเมื่อวานเมื่อวานก็ประมาณห้าทุ่มครับก็เมื่อวาน ก็เยอะครับก็เกือบหมื่นคนยังศรัทธาแกอยู่ครับ ยังกราบไหว้แกอยู่ครับแต่คนก็สำเร็จ มาบนก็สำ
นี่ไปถามไปดูฝั่งบรรดานักเสียงโชคกันหน่อยที่เดินทางมา
ก็เนี่ยกลุ่มนี้นะเขาบอกกับผู้สื่อข่าวบอกว่า

เดินทางมาขอหวยที่สารเจ้าพ่อแบงค์กาโม

ออกข่าวกันเยอะก็เลยแบบไปหน่อยดีกว่า

ก็คือก่อนมาเนี่ยเขาไม่ได้มีเลขอะไรในหัวใจในดวงใจเขานะ
ไม่ได้คิดมาแต่ว่าพอมาถึงแล้วตั้งจิตอธิษฐาน
ขอพรขอเจ้าพ่อกาโม่บอกว่าขอเลขหน่อย
ขอแบบเด็ดดีหน่อยไปซื้อใบไหนก็ขอให้ถูกละกัน
ก็อยากรวย เออ ลำบากยากจนอยากได้เงินไปใช้หนี้ใช้สินค่ะ ลำบากยากจ น
ก็ลองดูใครเข้ามาเขาก็ว่าได้กันทุกคนอย่างนี้
ก็ดั้นด้นมาอยากได้เหมือนเขาอยากมีเงินมีทอง
ก็ยกมือ ขอเทพเจ้าศักดิ์สิทธิ์ขอให้ช่วยเราหน่อย
ก็ไม่มีจะกินเนอะก็พึ่งพาอาศัยหวยลอตเตอรี่เผื่อจะมีดวงกับเขา
อธิษฐานขอให้ พ่อ กาโบท่านช่วยให้ได้หวยให้ได้เลข ดี
จะไปซื้อก็ให้ขอให้ถูกตามที่มาขอกับเจ้าพ่อกาโบ
ถ้าถูกแล้วก็จะกลับมาไหว้ท่านอีกเหมือนเดิม
ก็คงต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะมันเป็นความเชื่อสู่บุคคลค่ะนะฮะ

สำหรับคุณผู้ชมที่จะเดินทางไปเสี่ยงโชคของหวยที่นี่
ผู้สื่อข่าวเราก็บอกว่าสิ่งที่ควรระวังเป็นพิเศษ
คือเรื่องของความปลอดภัยคุณผู้ชมก็จะเห็นนะว่า
สารนี้เขาอยู่ริมถนนรถขับค่อนข้างจะเร็วเหมือนกัน
เวลาไปจอดรถต้องจอดแบบชิดริมทางหน่อย
เขาไม่ได้มีเครื่องหมายเรื่องของการแจ้งเตือน
ไม่ได้มีคนไปคอยดูคอยจัดให้

ก็ทำให้รถที่ผ่านไปผ่านมาก็
อาจจะเกิดเรื่องของอุบัติเหตุได้
ไปก็ระวังกันด้วยนะครับ นะคะ
ก็ถือเป็นวิถีชุมชนเนาะ

มาลุ้นกันว่าจะถูกลอตเตอรี่ไหม